ความดีใจกับพนักงานจากบริษัทแห่งนี้กันหน่อยนะคะ
อยู่แถวแหลมชะบัง
มีเสียงสวรรค์ประกาศออกมาจากทางบริษัท
เป็นข่าวดีได้รับโบนัสแปดเดือน

เดือน เอาไปแสดงความยินดีไปดูบรรยากาศนั้นกันหน่อยค่ะ แปดเดือน
คนในปีถัดไปด้วยครับ The bonus for this year is และโบนัสในปีนี้คือ eight months. แปดเดือน และโบนัส
ปีนี้คือ

ถ้าเปลี่ยนจากแปดเป็นหนึ่งเดือน

กระโดดเลย คุณผู้ชมค่ะนี่นี่เป็นสองคลิปนะคะ
คนถ่ายเป็นพนักงานของบริษัทสยาม

เมื่อได้ยินเสียงตามสายบริษัท

ถึงคนละแปดเดือน
นี้ถูกแชร์ออกไปเชื่อไหมหลายคนอิจฉา ทุกคน อิจฉากันหมดเลย เออ แล้วทุกคนก็ไปแสดงความยินดีกันนะคะกับพนักงานที่ได้รับโบนัสแปดเดือนมีบางคนนะเขาไปทำคลิปล้อเลียนอะ ให้ ให้บัตรครับ เราก็เราก็อิจฉา อืมถ้าคนเก่า ไม่เห็น
ใจตัวเองเล่นๆอะไปชมคลิปกันหน่อยดีไหมเขาซ้อมดีใจได้รับโบนัสแปดเดือนอันนี้เป็นพยาบาลนะคะ ก็ลองเปิดโอกาส
ไปดูกันเขาซ้อมดีใจยังไง เป็นบรรยากาศที่เอามาให้ได้ชมกัน
และช่วงสิ้นปีมีคนได้โบนัสเราก็ดีใจด้วย
ก็ดีใจด้วย คุณใช้คำว่า